พาคุณผู้ชมไปดูป้ายรถเมย์ดีกว่าค่ะ
เพราะว่าป้ายนี้คนมาโพสต์ในโซเชียล
แล้วก็โพสต์ว่าทำเพื่องบเหลือเหรอ

มันเป็นอย่างนั้นเป็นป้ายรถเมย์อัจฉริยะเป็นแบบวินเทจ

เป็นป้ายรถเมย์ที่ถนนอิสรภาพซอย ยี่สิบ
เก้า ค่ะ เขตบางกอกใหญ่แถวนั้นเขาเรียกว่าโพสามต้น
ไปดูแบบเต็มนะเป็นป้ายแบบนี้

คือคนเขาก็ไปถ่ายรูปกันแล้วเขาก็ไปโพสต์ในโซเชียล
มีหน้าตรงหน้าต่างมีฉากด้านหลังเก้าอี้เป็นสีอะไรอย่างนี้
ทำให้เป็นเหมือนฉากให้เหมือนแบบเรามานั่งเล่นชมวิวอะไรอย่างนี้
เออเป็นจุดถ่ายรูปได้ลงโซเชียล

แต่คนเขาก็มองหลายมุมไงเขาก็บอกว่าทำเพื่องบเหลือเหรอ

เนี่ยนี่อยู่ตรงป้ายรถเมย์เลยใช่ครับคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ
นักข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
อย่างที่บอกตรงนี้ก็คือถนนอิสรภาพซอยยี่สิบเก้าบางกอกใหญ่นะคะ

เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นซอยทะลุไปจรรย์สนิทวงสิบสอง
เราก็ไปตามพิกัดที่เขาโพสต์ในโซเชียลอะนะ
ไปก็เห็นคนรอรถเมย์กันอยู่นะคะ
บ้างก็เซลฟี่กับป้ายรถเมย์

บางคนก็ยืนดูแบบงงว่าเขาจัดงานอะไรกันตรงนี้หรือเปล่า
บางคนอาจจะไม่กล้าไปนั่งไม่กล้าไปใกล้ด้วยซ้ำ

เราไปฟังเสียงคนที่เขาไปยืนรอรถเมย์กันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยเห็นป้ายรถเมล์แบบนี้ไหม

ค่ะ ค่ะ เพิ่งจะมาเห็นวันนี้เหรอคะ

ค่ะ แต่ปกติพี่ต้องมาขึ้นรถตรงนี้อยู่แล้ว

สวยดีก็โอเคอะ

ชอบรู้สึกแบบสบายหูสบายตาไง

ลงโซเชียลเอาละกันระหว่างรอ
เวลาฝนตกก็ปิดหน้าต่างบ้านให้พี่เขาบ้างนะ

มืดค่ำก็ลงกรอนให้ดีเดี๋ยวขโมงขโมยเข้าบ้าน
นี่ไงทีนี้ไปถามความคิดเห็นผู้สูงวัยหน่อย

คุณลุงเมธีเสถียรคมสอนไกรอายุหกสิบห้าค่ะ

สังเกตเนี่ยวันนี้ว่ามีลุงบอกว่าก็ดีนะ

ก็เนี่ยมีนาฬิกาไปติดด้วยบอกเวลา
มีฉากเป็นหน้าตรงหน้าต่างเหมือนสมัยก่อนไว้ถ่ายรูปเล่นอะ
ส่วนกระแสวิจารณ์ที่บอกว่ามันเปลืองงบหรือเปล่า
คุณลุงบอกว่าตอนแรกก็แอบคิดเหมือนกันว่ามันเปลืองงบหรือเปล่า
เพราะว่าไปสังเกตดูมันก็ต้องใช้สตุ้งสตางค์เหมือนกันนะ
เอาหน้าต่างมาวางเอาสีเสืออะไรมาทานะคะ

ค่ะ คุณลุงคะเออพอตอนแรกเรามาเห็นป้ายรถเมล์

ความสุขแล้วก็มันเป็นเอกลักษณ์
เพราะว่าเป็นของวัสดุเหลือใช้อาจจะของเขต
เขาไปรับบริจาคอะไรมาอย่างนี้
แล้วมาทำให้มันมีสีสัน
สร้างความสุขให้กับผู้ที่มาใช้บริการป้ายรถเมย์
คือเรามองว่าไอเดียนี้เอามาจากไหนนะ
มันแปลกแปลกคือมันเป็นสิ่งที่แปลก
แต่ถ้าความรู้สึกผู้สูงอายุแล้วมันจะรู้สึกว่ามันมีความสุข
นั่งแล้วถ้ารถเมย์มันช้าหรืออะไรอย่างนี้
เออฉันมองเหมือนนั่งในบ้านลมเย็น
มันมีสีสัน แต่ทีเนี้ยมันก็มีกระแสหลายกระแสว่า
เฮ้ย งบเหลือหรือเปล่า อันนี้คุณลุงมองว่ายังไง?
ตัวนั้นเขามันมองไปไม่ได้มาดูวัสดุที่เขาเอามาทำ
ถ้าเรามองวัสดุเราเราคิดว่าเขาคงต้องเก็บ
สิ่งที่ว่า ประชาชนบริจาคแล้วไม่ให้จะไปทำลายไปเผา
มันก็เสียดายอันนี้มันเป็นไม้ไม้ไม้สักมั่งอะไรมั่งไม้เก่า
เอามาสร้างสีสันให้ความสุขกับคนเขตบางกอกใหญ่

ว่าเขาอาจจะเอาของเหลือแล้วมาตกแต่งเพิ่มเติมให้มีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่า
แต่วัยรุ่นเขาบอกแบบนี้ต่างวัยต่างความคิด นี่ ครับ

ก็เฉยก็คิดว่าเขาจัดงานอะไรกันหรือเปล่า
เนี่ยค่ะก็มองว่ามันก็ดีนะแต่มันสวยได้กว่านี้
วัยรุ่นเขาบอกมันทำได้เจ๋งกว่านี้
ลองฟังดูค่ะ ตอนแรกที่เห็นรู้สึกยังไง มันก็
ก็ ไม่รู้ว่ามันก็เหมือนทุกวันนะครับ
มันก็เฉยมันก็แบบแปลกตอนแรกคิดว่าใครเอาอะไรมาวาง
ไว้ว่ายังจัดไม่เสร็จหรือเปล่ามันแบบว่ามันดูไม่ค่อยเป็นระเบียบ
มันก็แบบดูเฮ้ยมาวันแรกผมยังไม่กล้านั่งเลย
คิดว่าเขาเอามาตั้งหรือว่าแบบทาสีหรืออะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อแต่ส่วนตัวมองว่ามันสวยแล้วยังหรือมันควรจะเป็นแบบไหนถ้าเขาจะจัด มันก็ ถามว่าโอเค
ก็โอเคแล้วครับแต่ถ้ามันสวยกว่านี้ได้ครับ
มันมันยังดูแปลกๆครับหรือไม่ก็เอาเรียงให้มันเป็นแบบ
เป็นเป็นเป็นแบบระเบียบไปเลยก็ได้หรือไม่ต้องมีฉากกันเนี่ย

อาจจะให้คนมันเซลฟี่หรือเปล่าครับ เหมือนเหมือนเหมือนมานั่งรอรถเมล์แล้วเซลฟี่ แต่ถ้าเซลฟี่แล้วมันมันสวยหรือยัง ผมก็ไม่อะครับ มันก็ไปรถเมล์ธรรมดา ผมว่าเปลืองมากกว่าครับ เอาแต่ว่าโต๊ะเนี่ย
โอเคครับได้ครับ โต๊ะโต๊ะถือว่าโอเคครับแต่ว่าฉากผมว่า มันก็แปลกๆอะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นฉากเป็นเป็นป้ายบอกทางเดียว
ว่าครับผมว่ารถเมย์สายนี้ไปไหนครับ นี่ นี่ไงวัยรุ่นไงติ๊บไง ดู โชค
โผงผางนิดนึงตามสไตล์วัยรุ่นใส่เสื้อแดงด้วยดูหงุดหงิดหงุดหงิดไม่
เมื่อคืนเชียร์ลิเวอร์พูลหรือเปล่า โอ้มันสวยได้กว่านี้วัยรุ่นเขามองแบบนี้ ครับ
แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรมากก็บางอย่างก็ดีบางอย่างก็ไม่ดี
ที่เขาว่ายังไง คือวันหยุดไงวันนี้วันอาทิตย์ก็อยากจะไปคุยกับเขตเขาเหมือนกันแต่วันหยุดเดี๋ยวจะไปถามให้เพิ่มนะคะก็เขต
กอกใหญ่วันนี้ปิดนะคะ